ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยสิบสามปีคนหนึ่งที่ศรีสะเกดนะฮะ
ทางครอบครัวเองเขาก็ต้องร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยที่เกิดขึ้นกับน้องคนนี้
ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนอื่นเคยถูกทำแบบนี้
แต่คนที่ก่อเหตุไม่เคยถูกจับไม่เคยถูกดำเนินคดีอะไร เลย ค่ะ
เด็กชายวัยสิบสามปีคนหนึ่งถูกกลุ่มวัยรุ่นฟันจนศีรษะ
คือต้องเย็บเป็นแผลกว่าร้อยเข็ม เป็นแผลลึกเกือบถึงกะโหลกศีรษะ นะฮะ โอ้โฮค่ะ
โอ้โห แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่า
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเคยทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ก็คือเกเรละราน ไปทำร้ายชาวบ้านทำร้ายคนอื่นนะครับ
วันนี้มีแม่ของผู้ที่เป็นเยาวชนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ
ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้ก่อเหตุ
แต่พ่อแม่ของเด็กชายวัยสิบสามปีคนนี้
บอกว่าลูกเขาก็ไม่เคยก่อเรื่องก่อราวมีปัญหากับใคร
เพราะฉะนั้นอยากร้องขอความเป็นธรรม
ก็ต้องผ่านทางสังคมออนไลน์ผ่านทางเพจดัง
เพราะกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ
เด็กชายวัยสิบสามปีคนนี้ถูกวัยรุ่นสี่คนรุมทำร้ายนะครับ
ใช้อาวุธฟันศีรษะเป็นแผลลึกเย็บกว่าร้อยเข็ม
เกือบถึงกระโหลกศีรษะนะแผลเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกด

ชาวบ้านบอกว่าทำแบบนี้ก่อเหตุมาแล้วแบบนี้หลายครั้ง

ส่วนบ้านของเด็กชายวัยสิบสามปีคนนี้ก็มีฐานะยากจน

จึงขอให้ชาวโซเชียลขอให้สังคมช่วยกันเป็นกระบอกเสียงหน่อย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยเดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ

เดินทางไปที่หมู่บ้านแซสโบอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสเกต
น้องเด็กชายวัยสิบสามปีคนที่ถูกทำร้ายร่างกายตอนนี้
ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลศรีสะเกดนะฮะเนี่ยฮะแต่ว่าก็ เจ้าตัวยังมีอาการตกใจอะ
แล้วก็บอกว่าวันนั้นก็จำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่าเหตุการณ์มันรวดเร็วมาก
แต่สอบถามจากเพื่อนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันนะครับเพื่อนของน้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คืนวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา วันนั้นมีเพื่อนรุ่นพี่โทรมาบอกว่าให้ซื้อน้ำมันไปเติมรถมอเตอร์ไซค์ให้หน่อย
เพราะน้ำมันมันหมดจอดอยู่ริมถนนเขาก็ไปซื้อน้ำมันให้นะครับก็เลยชวนเด็กชายวัยสิบสามปีคนนี้ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
พอเติมน้ำมันเสร็จได้น้ำมันแล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน มาถึงจุดเกิดเหตุเห็นว่ามีวัยรุ่นประมาณ สามถึงสี่ คน ยืนอยู่ถือมีดตัดอ้อยถือแก้วแล้วก็ถือท่อนไม้ยืนเหมือนดักรออยู่ริมถนนน่ะ อืม
เขาก็เลยพยายามจะเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์เพื่อจะฝ่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไป
ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าตอนนั้นไม่ได้บอกน้องวัยสิบสามปีที่นั่งซ้อนท้ายอยู่ ว่าข้างหน้าเรากำลังมีคนดักรอทำร้ายนะ ค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นเอง ตอนที่เขากำลังขี่จักรยานยนต์ผ่านเนี่ยนะ กลุ่มวัยรุ่นก็ใช้ทั้งไม้ตีใช้มีดฟันเข้ามาที่รถ จักรยานยนต์แต่ตัวเขาอะเขาหลบได้ เพราะเขารู้ตัว อืมค่ะ อื
แต่น้องที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเด็กชายวัยสิบสามปีไม่ได้หลบเพราะไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยถูกมีดตัดอ้อยฟันเข้าที่ศีรษะอย่างจัง จนเกือบตกรถ อื
จากนั้นวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็พากันขี่รถจักรยานยนต์หนีไป เขาก็ขี่จักรยานยนต์พาน้องที่ซ้อนท้ายอยู่ข้างหลังแล้วถูกฟันไปหาหมอที่อนามัยแล้วก็ไปบอกแม่เด็กนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดแล้วก็ไม่รู้ว่ามาจากสาเหตุอะไรเขาก็ตกใจแล้วก็กลัวมาก
ทั้งๆที่เขา กับน้องวัยสิบสามปีเนี่ยยืนยันว่า ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยคาดว่าเรื่องนี้ต้องเป็นการทำร้ายผิดตัวเพราะจำได้ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาดักทำร้ายเขาในคืนวันนั้น ก็เคยมีปัญหากับคนในหมู่บ้านมาก่อนแล้วแล้วคนในหมู่บ้านคนนั้นเนี่ยบังเอิญหน้าตาคล้ายกับน้องที่ไปด้วยก็คือเด็กชายวัยสิบสามปีที่ถูก
ก็ดักแล้วครับเห็นดักพอดีเลยครับ
ส่งอะไรไม่ทันครับส่งซิกก็ไม่ทันครับ
กลัวน้องตกรถแล้วก็โดนซ้ำ

ผมก็เอามือไปดึงน้องขึ้น

ผมก็พาเขามาอนามัยครับ

ทำไมถึงคิดแบบนี้ว่าทำคนอื่น

ก่อนครับ ตีกับบ้านน้ำโกมาก่อน ครับ เรารู้ได้ไงว่ากลุ่มคนที่มาตีเราเขาอยู่หมู่บ้านนั้น ก็ ผมจำทรงผมเขาได้ครับ
ส่วนพ่อกับแม่ของเด็กชายวัย สิบสาม ปีที่ถูกทำร้ายอะนะคะ ก็บอกว่าปกติลูกชายจะไม่ได้นอนที่บ้าน
แต่จะไปนอนที่บ้านยายอยู่ไม่ห่างกันพอรู้ว่าลูกชายถูกทำร้ายก็รีบเดินทางมาดูค่ะ
พอเห็นสภาพลูกพ่อกับแม่บอกว่าตกใจมากสงสารลูกมากนะคะ
ไม่คิดว่าลูกจะถูกทำร้ายแบบนี้เพราะว่าเพิ่งอายุสิบสามยังเด็กไม่เคยไปมีปัญหาอะไรกับใครค่ะ
ก็เขาเอ็กซาเรย์เสร็จเขาบอกว่าคุณแม่ ลึกมากแผลน้องลึกมาก
แต่ความยาวมันสิบเซนแต่ความลึกแกะคุณหมอเขาไม่ได้แกะบอก
แต่ว่าเขาบอกแค่นิดเดียวจะถึงกระโหลกเขาว่าอย่างนี้
มันถึงเส้นเลือดใหญ่จะรอดไหมเนาะคิดคิดอยู่ในใจว่าจะรอดไหมเนาะเขาจะตายไหม
เขาทำอย่างนี้พอดีคุณหมอบอกว่าเขาไม่เป็นไรหรอก
ถ้าถึงหมอแล้วหมอเขาจะดูอย่างดีเขาไม่อยากพูดอะไรมากหรอก
ให้เขาเป็นจิตสำนึกตัวของเขาเองเพราะว่าลูกลูกของเราก็ไม่ได้ไปไหน
เขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ทำไมเขามาทำกับลูกเราอย่างนี้
เพราะว่าเขาไม่เคยทำอะไรสิ่งเดือดร้อนให้ใครเลย
ด้านป้าของน้องที่ถูกทำร้ายก็บอกว่าพ่อแม่ของหลานชอบทะเลาะกัน
หลานก็เลยมาขอนอนที่บ้านนะคะก็เลยสนิทกัน
แล้วก็บอกด้วยว่าหลานเป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสั่งสอนเป็นเด็กที่ไม่ค่อยทันคน
ส่วนมากเพื่อนกับรุ่นพี่ชวนไปไหนก็จะไปด้วย
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับหลานพอเห็นสภาพแล้วสงสารมากค่ะ
ยืนยันว่าหลานชายไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือสร้างปัญหาให้กับใครนะคะ
ตอนนี้สภาพจิตใจของหลานชายยังไม่เหมือนเดิม
เท่าที่รู้คนที่ทำร้ายหลานชายเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้งด้วยค่ะ
แต่เขาไปกับเพื่อนเขาไปจริง เพื่อนรุ่นพี่ชวนเขาไปไหนเขาไปหมดค่ะ
คู่กรณีที่เคยมีปัญหากันหรือไหมกับกลุ่มเพื่อนเขาหรือเปล่า
อันนี้พี่ไม่ทราบค่ะแต่น้องน่ะน้องไม่ใช่คู่กรณีกับเด็กกลุ่มบ้านนั้นค่ะ
คือเพราะว่าบ้านแม่น้องก็อยู่บ้านนั้นเหมือนกันน้องเข้าออกบ้านนั้นประจำ
พี่เห็นพี่รับไม่ได้ พี่อยากให้ช่วย ให้ทางไทยรัฐทีวีน่ะช่วย
ขอให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายค่ะ พี่ไม่อยากให้ไปเจอกับลูกหลานคนอื่นอีก ค่ะ
มันความเสียใจคือพ่อกับแม่กับญาติพี่น้องค่ะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามไปหากล้องวงจรปิดนะคะ ที่จุดเกิดเหตุนะคะ ครับอืม
ก็มีกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดอยู่ที่ตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญมีอยู่ตัวหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่ามุมกล้องเนี่ยมันไม่ได้หันไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็เลยไม่สามารถบันทึกภาพในช่วงเวลาเกิดเหตุได้กล้องตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
ส่วนแม่ของวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในหมู่บ้านโอปังโกบอกว่า
ก่อนหน้านี้ลูกชายคนโตของเธอถูกวัยรุ่นในหมู่บ้านแซสโบฆ่าตาย ครับ
บอกลูกชายคนกลางที่อายุยี่สิบว่าไม่ต้องไปล้างแค้นให้พี่ชายที่ถูกฆ่านะ
ลูกชายคนกลางก็เชื่อฟัง แม่ก็ยืนยันทั้งน้ำตากับนักข่าวของเราว่าลูกชายคนกลางของเธอไม่ได้เป็นคนก่อเหตุแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้ลูกชายของคุณแม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่แม่ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายคนกลางคนนี้อยู่บ้านกับแม่นะ ไม่ได้ออกไปไหนนะ
เพราะว่าหมู่บ้านแซโซโบเนี่ยคือหมู่บ้านของน้องที่ถูกฟัน
ใช่ค่ะ แม่ก็เล่าต่อนะคะว่าช่วงค่ำของวันเดียวกันมีกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านแซสโบเนี่ยแหละค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เร่งเครื่องก่อกวนแถวบ้าน
แม่ก็เลยบอกลูกชายคนกลางคนนี้ว่าปิดไฟนะอยู่แต่ในบ้านนะกลัวว่าจะถูกทำร้าย
แต่หลังจากนั้นไม่นานตำรวจสภ.ภูสิงห์บุกเข้าไปที่บ้านแม่นะ
ตำรวจบอกว่าลูกชายของแม่นี่แหละตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปฟันเด็กชายวัยสิบสามปี
แล้วก็ยึดมีดตัดอ้อยที่อยู่ในบ้านไป

แม่บอกว่าเสียใจมากที่ลูกชายของตัวเองถูกกล่าวหาแบบนี้นะคะ
แล้วตอนช่วงกลางคืนระยะเวลาตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ลูกเราคนนี้อยู่ที่ไหนครับผม อยู่ที่นี่แหละแม่ก็ยังไม่ได้นอนไง จ้ายืนยันจ้ะ เรายืนยันไหมครับผม
เพราะว่าป้าไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนเลยรถมันบิดไปบิดมากับป้ายืนสั่นอยู่แบบนี้ก็เลยบอกโทรมาหา ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ถึงว่าเด็กๆบ้านเซสโบมารบกวนแล้วค่ะ ทำยังไงก็ผู้ใหญ่บอกว่าปิดไฟปิดไฟกลัวมันยิงถูก เลยหาลูกไอ้ตัวนั้นก็มีเรื่องนะก็มันก็ลุกมาปิดไฟเลยวิ่งมาปิดไฟ
แล้วจากนั้นพอปิดไฟเสร็จลูกเราลูกเราก็เข้านอนไม่เปิดไฟอีก
จ้ะ อืม แล้ววันนี้เห็นว่ามี ใครมาที่บ้านเราครับผม

เขาว่ามาจับไอ้เสือเขาว่ามาเอาไอ้เสือเพราะว่าว่าเสือฆ่าลูกเขาทางนู้นบ้านเสก
ก็เลยป้าบอกว่าไอ้เสือไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฟันไอ้เสืออยู่กับป้าอยู่นี่
ก็ตำรวจเขาก็ไม่เชื่อเขาว่าแม่พูดยังไงก็พูดได้คนเป็นแม่เขาว่าอย่างนี้ นะ
ขณะนี้ตัวลูกชายของป้าคนนี้อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่กรุงเทพจ้ะให้โทรให้มันลงมาแล้วพรุ่งนี้จ้ะ

มันไม่ได้อยู่เพราะว่าลูกเท่าแกให้โทรให้ไปจ้ะ
แต่ก่อนหน้านี้ลูกเราก็เคยมีพฤติกรรมแบบนี้ใช่ไหมครับ
มันก็เดินไปแต่มันแต่มันไม่เคยมีเรื่องบานเชสเบาหรอกค่ะ

ก็ไม่รู้เพื่อกลุ่มเขาไม่รู้ใครมั่ง
แต่วันนั้นมันก็อยู่มันก็อยู่บ้าน
ป้าก็นั่งอยู่ด้วยกันคุยเรื่องไปกรุงเทพจ้ะ
ก็เสียใจเขากล่าวหาลูกตัวเองจ้ะ

ถ้าใช่นะป้าจะให้มันติดคุกเลย
ป้าไม่มีอะไร อืมป้ามันจน ทำอะไรเขาไม่ได้
ก็คิดว่าเออลูกเอ้ยอย่าไปทำเขาเถอะ
พี่ชายก็ตายคนหนึ่งแล้ว

เหมือนพี่ชายมึงอีกก็ว่าอย่างนี้กับลูก
อย่าแก้แค้นกันเลย
แม่ของคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ
ก็บอกว่าวันที่ตำรวจสพภูสิงห์มาขอค้นบ้าน

แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่มีเหตุเด็กวัยสิบสามปีถูกฟันเนี่ย
กันยาใช่ไหม แม่ของเด็กชายที่ตก

ของผู้ชายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยบอกว่า
ก็เลยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นระหว่าง ระหว่างสองสองหมู่ บ้านเนี้ย ค่ะ
ยุคนี้สมัยนี้มันยังมีเรื่องของ
นักเลงสองหมู่บ้านไล่ฆ่าแกล้งกันอยู่อีก นั่นน่ะสิ
ความคืบหน้าคดีเรื่องนี้นะครับ
วันนี้นายธิรยุทธ์ศรีดาชาติเป็นผู้ใหญ่บ้านโอปังโก
เป็นหมู่บ้านของผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ได้นำตัวชายวัยยี่สิบปีที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ไปพบพันธุ์ตำรวจเอกพระฤทธิ์บุญปก
ภูมิกับการสพภูสิงห์เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
หลังจากที่ชุดสืบสวนไปตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องสงสัยไปก่อนหน้านี้
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำเบื้องต้นไว้แล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับ
ภูมิกับการสพภูสิงห์บอกว่าการสอบปากคำผู้ต้องสงสัย
เนื่องจากพ่อของเด็กชายวัยสิบสามปีที่ถูกฟันศีรษะ
ให้การว่าผู้ชายวัยยี่สิบปีคนนี้น่าจะเป็นคนก่อเหตุ
ประกอบกับคำให้การของเด็กชายวัยสิบสามปีแล้วก็พยานคนอื่น
ยืนยันลักษณะของคนใช้มีดฟันศีรษะของเด็กชายวัยสิบสามปี

ตอนนี้ตำรวจนะครับก็ได้ไปตรวจค้นบ้านแล้ว
ไปหาอาวุธแล้วก็ยึดอาวุธที่คาดว่าจะใช้
มาเก็บดีเอ็นเอเพื่อเปรียบเทียบกับดีเอ็นเอของผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับ
รวมทั้งดีเอนเอของเด็กชายวัยสิบสามปีด้วย
เพื่อจะได้คลี่คลายคดีแล้วตอนนี้ก็กำลังเร่งสอบปากคำ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อีกหกคน
ถึงลักษณะแล้วก็รูปภัณฑ์ของผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้ก็กำชับให้ตำรวจชุดสืบสวนไปตรวจสอบว่า
ตกลงเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มไหนกันแน่
แล้วก็เร่งไปดูกล้องวงจรปิดในระแวกใกล้เคียงเพิ่มเติมนะฮะ
เพราะว่าจุดหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้หันกล้องไปทางถนนที่เกิดเหตุ